จะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปอุบัติเหตุคลิปหนึ่งที่คนแชร์กันเยอะนะคะ
เป็นการเตือนใจและเป็นอุทาหรณ์ให้คนที่ชอบขับรถจี้คันอื่น

แล้วเกิดจังหวะที่คันหน้าเขาเข้าโค้ง

คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันว่าคันหลังที่จี้มาเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เรามี
นี่แหละค่ะผลของการขับจี้กัน
จังหวะที่รถเก่งสีขาวแตะเบรกช่วงกำลังจะเข้าโค้ง
รถคันข้างหลังที่จี้มาก็เหยียบเบรกกระทันหันเหมือนกัน

อะค่ะรถก็เลยหักเสียหลักหมุนคว้างไปชนกับรถที่จอดอยู่ริมถนน
แถมยังไปชนกับชาวบ้านคนหนึ่งที่ยืนอยู่ล้มบาดเจ็บไปเลยนะคะ
ฝั่งรถเก่งวีออสนำคลิปมาโพสต์แล้วก็บอกว่าสาเหตุที่รถเขาเสียหลักแบบนี้เนี่ย
เพราะรถเก๋งคันสีขาวแกล้งเหยียบเบรกใส่เขาอืมแต่ชาวเน็ตทุกคนที่เข้ามาดูเนี่ย
ลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ใช่หรอกเขาไม่ได้แกล้ง
จังหวะที่เขาเบรกเนี่ยมันเป็นช่วงเข้าโค้งซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่รถต้องแตะเบรกค่ะ
ไม่มีใครใช้ความเร็วสูงในการเข้าโค้งเพราะมันอันตรายมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
คุณนั่นแหละที่เอาคลิปมาโพสต์มาขอความเห็นใจเนี่ยประมาทเอง
เพราะคุณขับจี้ท้ายไปด้วยความเร็วสูงอ้าวกลายเป็นกระแสตีกลับไป
เหมือนกันสำหรับคนใช้รถใช้ถนนที่ไม่เคารพสัญญาณไฟจราจรนะคะ
สี่แยกไฟจราจรคุณผู้ชมดูให้ดีนะ
มุมซ้ายเนี่ยรถจักรยานยนต์กำลังชนไปเรียบร้อยแล้ว

คือรถจักรยานยนต์คันนี้เนี่ยนะคะเขาจะออกตัวเลี้ยวขวา
สัญญาณไฟมันยังไม่เขียวเลยแต่รถคันนี้ออกไปแล้ว
ผลก็คือโดนชนแบบนี้ รถทางตรงเขาเขียวอยู่ไง
ถูกแต่ประเด็นก็คือมันไม่ใช่แค่รถจักรยานยนต์คันเดียวที่ฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรไง
เพราะรถกระบะเองก็น่าจะฝ่าไฟมาเหมือนกันนะคะ ลักษณะแบบนี้ภาษากฎหมายใช้คำว่าประมาทร่วม
มีความผิดร่วมกันถ้าขึ้นโรงขึ้นขึ้นโรงขึ้นศาลก็ถูกปรับทั้งสองฝ่ายล่ะ
ค่ะ เพราะว่าต่างคนต่างฝ่าแล้วมาเจอกัน เพราะฉะนั้นทางที่ดีหนึ่ง
รอดูสัญญาณไฟเลยค่ะเขียวเมื่อไหร่คุณค่อยไปแล้วไม่ใช่ว่าเขียวแล้วคุณจะไปได้นะ
เราระวังแล้วไม่ได้แปลว่าคนอื่นจะระวังเหมือนเราเหยียบเต็มเลยเห็น
คือฝั่งนั้นเขาคงจะเหยียบเพื่อเร่งหนีไฟแดง ถูกต้องพอไฟเขียวแล้วถึงเวลาที่เราไปได้ก็ต้องดูด้วยว่าอีกฝั่งนึงอะ
เขาเคารพกฎจราจรเหมือนเราหรือเปล่านะคะแล้วเวลาเกิดเหตุแบบนี้รถเล็กอะยังไงก็อันตรายกว่า
อย่าลืมนะคะมอเตอร์ไซค์คือเนื้อหุ้มเหล็กยังไงคุณก็บาดเจ็บมากกว่ารถที่เป็นเหล็กหุ้มเนื้อแน่นอน